ส่วนเหตุการณ์นี้ก็ท้องถนนเช่นเดียวกันคุณผู้ชมครับ

คร่อมเลนแล้วก็ไปเจอผู้ชายอีกคนนึงขี่สวนมา

ทำท่าดูเหมือนจะมาเคลียร์กันนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายก็จบลงด้วยการทำร้ายร่างกายกันค่ะ

ทำร้ายด้วย อ้าว ใช่ เนี่ยค่ะ มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งของวันที่ หก สิงหาคม เราไปคุยกับคุณชราวุธนะคะ ซึ่งเป็นคนที่ถูกชกนี่แหละนะคะ ผู้เสียหายบอกวันนั้นเนี่ย ก็พอมาถึงตรงนี้มันเป็นช่วงก่อนทางโค้งอะเออคนที่สวมเสื้อสีดำเขาขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยวโค้งมาแล้วกินเลนเขาก็เบี่ยงหลบไปแล้ว เกือบจะเฉี่ยวชนกันนะคะ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเขาเดินลง
เกิดการกระชากคอเสื้อกันแล้วก็โดนชกคือเขาบอกว่ามีการหยิบสนับมือออกมาจากกระเป๋าแล้วชกซ้ำด้วยคือถึงได้นอนล้มลงไปแบบนั้นเลยไง นะคะเขาก็เขาบอกว่าตอนที่เขาล้มไปเนี่ยก็ยังโดนกระทืบหน้าซ้ำด้วยแล้วเขาบอกว่าคนที่สวมเสื้อสีดำเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเมาเหล้าด้วยนะคะไม่เคยครับครับ รู้จักไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อนเนี่ยต้องเย็บสิบเข็มนะเกือบสิบเข็มแล้วก็เคยได้ยินจากคน
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เป็นขาใหญ่ในพื้นที่มีประวัติเคยติดคุกด้วยก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจสนภาษีเจริญแต่หนึ่งเดือนแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ ผมก็พี่อย่าทำผมเลยผมเจ็บผมสู้ไม่ได้หรอกเขาไม่หยุดนะ เขาก็ไปกระทืบหน้าผมอีกสองครั้งที่ที่ผมล้มอยู่นะ ตามในคลิปนะขี่รถมาก็
ผมก็ไม่ตั้งใจที่ว่าจะไปเฉียวถ้าผมไม่หลบ ผมก็ต้องชนพี่มันก็ต้องเขาเขา เขาหลุดโค้งมาใช่ไหมเขาหลุดโค้งมาตามคลิปอะผมก็เลยหักไปทางขวา
ทีนี้ทีนี้เขาบอกว่าผมขี่รถปาดหน้าเขาขี่รถนักเลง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
ผมพยายามอธิบายแต่ว่า

ยกมือไหว้ขอโทษแล้วก็ยังโดนซ้ำอีกเนี่ยนะคะ
ก็คือทางด้านคู่กรณีชื่อว่าในโอ๊ตนะคะ
ก็ถ้าจะมีความคืบหน้าก็คือเนี่ยแหละค่ะ
มีความคืบหน้าในออนไลน์เพราะว่าไปโพสต์ภาพในเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่ามาที่สนภาษีเจริญแล้วคุณผู้ชมดูแคปชั่น
ก็แค่แวะมาคุยกับนายเฉยอยากได้เงินก็ไปฟ้องเอา
แต่ว่าล่าสุดโพสต์นี้ไม่มีแล้วนะคะลบไปแล้ว
ซึ่งเราไปคุยกับทางภูมิกับสนภาษีเจริญนะคุณกาย
เขาบอกว่าก็ออกหมายเรียกในโอ๊ตมารับทราบข้อกล่าวหาฐานทำร้ายร่างกาย
พกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ก็คือมาให้การกับตำรวจนั่นแหละแต่ว่าไปโพสต์แบบนั้นนะคะ
ในโอ๊ตให้การปฏิเสธแล้วตำรวจบอกว่า
ประเด็นที่ในโอ๊ตโพสต์ข้อความเหมือนกับว่ารู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่
สนภาษีเจริญก็เป็นเรื่องของนายโอ๊ตที่จะโพสต์อะไรก็ได้
ก็ขอย้ำว่าจะให้ความเป็นธรรมกับคดีนี้อย่างถึงที่สุดค่ะ